จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข่าวดี
เป็นข่าวดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนพร้อมหรือยัง
เพราะฉะนั้นเราไปปักหมุดกันที่จังหวัดชนบุรีกันค่ะ
ไปที่นี่กันนะคะไม่ใช่แค่มีทะเลมีผลไม้มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายแล้ว

แต่ว่าข่าวดีที่จะบอกว่าสวนนกนุพัทยาเนี่ย
เขารับขวัญลูกช้างเกิดใหม่นะคะคุณผู้ชม

ภาพอาจจะต้องเซ็นเซอร์นิดนึงเนาะ
ล่ะเอาล่ะบอกเลยว่า
ไม่ใช่หลายคนจะเคยเห็นแบบนี้
ก็ดูรายการเราเอาภาพหายากเอาเรื่องแปลก
ลกเอาเรื่องราวดีมาเล่าให้ฟังแบบนี้ให้คุณผู้ชมนี่ชื่อว่าพลาย
ก็เกิดมาสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกเลยล่ะนะคะ
ซึ่งพลายน้ำมนต์เนี่ยเกิดมาช่วงหกโมงเช้า
ของวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง

กับพลายเบิร์ตอายุสามสิบห้าปี
เขาเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีของปางช้างสวนนงนุษย์พัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีเลย

เป็นพ่อพันธุ์ที่แบบดีมาก

เพราะฉะนั้นก็จะต้องเร่งผลิตลูกนะออกมา
สร้างความสุขให้กับคนไทยเยอะ

ได้ สมาชิกใหม่ดีใจโอ้ยนี่ไม่ได้ไปเอาอะไรให้มันกินนะครับ แล้วคึกคักแบบนี้ดีใจจัดฉลอง

ซึ่งไม่ใช่แค่บรรยากาศความดีใจของช้างสมาชิกนะสวนนงนุชพัทยายังจัดพิธีรับขวัญช้างค่ะ
นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลหรืออาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัด สามัคคีบรรพตมาสวดชัยมงคลคาถา
เจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้างแล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
งานใหญ่ละคุณ งานนี้ค่ะคณะผู้บริหารพนักงานควานช้างโอ้โหหลายคนค่ะมาร่วมพิธี ครับ
ก็จะได้ชื่นชมความน่ารักของพลายน้ำมนต์นี้ด้วย
ถามผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาคุณกัมพลตันสัจจาบอกว่า
แม่ช้างพังน้องพลอยเนี่ยนะคะ

เฉลียวฉลาดอารมณ์ดีขี้เล่น

ก็เลยสั่งให้ควานช้างดูแลอย่างใกล้ชิด

ควานช้างจะนำแม่ช้างลูกช้างเข้าไปอยู่ในปางช้างตามปกติ

เตรียมอวดฝีมือการแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพไม่ต้องห่วงเลย
ตวแพทย์บอกว่าแข็งแรงทั้งแม่ช้างและลูกช้าง
โอ้โหนี่ไงลูกช้างเพิ่งคลอดออกมาใหม่นี่

ช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า

ก็โตอยู่ น้ำมนต์น่ารักจังเลยชื่อก็น่ารัก เออเดี๋ยวมันก็โตนะ

อย่างนี้
เหรอคะดีใจอุ๊ยเดี๋ยวเหมือน